คุณผู้ชมคะวัยรุ่นตีกันในงานมีให้เห็นอยู่บ่อย
เห็นใจคนจัดงานเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าและคนไปร่วมงานค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในงานฤดูหนาว

ห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนค่ะ วัยรุ่นสามคนเดินอยู่ในงาน
วัยรุ่นอีกฝั่งมาจากไหนก็ไม่รู้พอมาเจอกันปุ๊บโอ้โหใส่เลย
หมัดทั้งมวยทั้งเข่าทั้งศอกตีกันให้วุ่นนะคะครับ
แม่ค้าแถวนั้นเขาก็พยายามตะโกนว่าตำรวจมาตำรวจมา
ไม่หยุดนะคะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่หยุดนะคะ
กู้ภัยปากช่องไปช่วยห้ามสุดท้ายวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็แยกย้ายกันไปทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้แปดคัน
นี่คืองานฤดูหนาวปากช่องจัดขึ้นสนามข้างโรงทอง
กระสอบปากช่องอะค่ะแล้วเป็นงานคืนสุดท้ายแล้วอะ
ดูสิมาตีกันแบบนี้นะคะครับผู้กำกับสพปักช่องบอกว่า
พอได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็รีบไปทีนี้ค่ะตอนที่ตำรวจไปถึง
ไม่เจอใครแล้ววัยรุ่นมันก็ได้แยกย้ายหลบหนีกันไปหมดแล้ว
ตำรวจบอกว่าแต่สิ่งที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ทิ้งเอาไว้ก็คือ
รถจักรยานยนต์นะคะก็เลยยึดเอาไปไว้ที่โรงพัก
ตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วแหละว่าใครบ้างที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์นี้
กำลังส่งตำรวจไปติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ เห็นบอกทิ้งรถไว้แปดคันเลยเหรอ
ใช่ค่ะรถจักรยานยนต์แปดคัน ค่ะ ถึง ขั้นยอมทิ้งรถเลย
ยังไงก็ต้องไปเอาที่โรงพักนะ เอาไปดู ค่ะ